นี้เป็นร้านอาหารแบบเกษตรอินทรีย์อยู่ที่ปราจีนบุรี
บอกเลยว่าวิวสวยซะด้วยจ้า
โอ้โห วิวสวยจริงๆด้วย
ใช่ไหมคะเหมือนทานแบบอาหารอยู่กลางทุ่งเลยอะคุณ
มากันที่ร้านนี้เนินหอมปูนาฟาร์ม
ตั้งอยู่ที่บ้านเนินหอมหมู่สองตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
บรรยากาศเขาคุณดูเขียวขจีไหมจริง
บรรยากาศดีสูดหายใจให้เต็มปอด
เดี๋ยวหายใจสั้นจังหายใจให้เต็มปอด
เฮ้ยเอาใหม่หายใจให้เต็มปอด

นั่นแหละค่ะโอ้โหคุณดูด้านหลังของร้านเขานะ
มันธรรมชาติล้อมรอบไปด้วย
นาข้าวที่กำลังออกรวงแล้วก็มีสะพานไม้ทอดยาว
ไปชมธรรมชาติไปถ่ายรูปไงคุณ
เหมาะกับคุณมากเลยน้องใบตอง ได้เวลาแล้วที่คุณจะคืนสู่ธรรมชาติถูกต้อง
กลับสู่ต้นข้าวทุ่งย่าสาลี
พบกับเจ้าของร้านกันหน่อยนะคะคุณวิทยาพรมบุตรหรือว่าพี่อิท
นะคะเล่าให้เราฟังบอกว่า
การเริ่มต้นทำร้านเนินหอมปูนาฟาร์ม
เริ่มด้วยการเลี้ยงหอยเชอรี่ ปูปลากบ อืม

ไปทางน้ำเต้าแล้วก็ต้องไปให้สุดนะ
เขาเริ่มจากหอยเชอรี่ปูปลากบ
เออไม่มีน้ำเต้านะตำรวจไม่ต้องมานะ
ไม่มีปลูกเลี้ยงจริง
เลี้ยงในฟาร์มด้านหน้าของร้านเนี่ยเขาแบ่งสัดส่วนนะ
แต่ละพื้นที่แต่ละบ่ออะไรแบบนี้
ส่วนของสวนเกษตรก็ปลูกผักเอาไว้

ส่วนเมนูที่ทางร้านภูมิใจนำเหนอ

ปูทอดแจ๋วปูนาอ่อมกบ

และยังมีเมนูนี้สะพรึงอยู่เหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวนะเขียดทอดเหรอ เขียดทอด

แต่บางคนอยากลองเขียดทอดได้

ไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำลาวจะใส่ปูทอด
โรยหน้ามาด้วยหมดเลยนี่คุณดูแกงอ่อมเนี่ยนะ

ก็โอเคถ้ามีโอกาสก็จะลองดู

ใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็รับประทานอาหารรสชาติแซ่บแบบนี้นะคะ
แนะนำร้านนี้เลยเนินหอมปูนาฟาร์ม
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงครึ่งเป็นต้นไป
สอบถามหรือว่าสั่งจองสั่งโต๊ะจองโต๊ะอะไรได้เลย
หมายเลขที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
โทรไปนะจะได้ไปสอบถามเนอะ
มุมนี้สวยมากเลยดูแบบทุ่งย่าเขียวขจี

อะไร อะไร

ตอนเด็กเวลาเดินอยู่ในทุ่งข้าวสาลี